ขณะนี้ที่ประชุมรัฐสภานะครับซึ่งคุณพิธาเนี่ยได้ออกจากห้องประชุมไปแล้วนะฮะ
แต่ที่ประชุมตอนนี้ก็ยังอภิปรายกันอยู่ในหัวข้อที่ว่า
การเสนอชื่อซ้ำของผู้ที่จะให้โหวตเป็นนายกเนี่ย
เสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่อย่างไร ใช่ครับ
ส่วนบรรยากาศด้านนอกนะฮะก็จะมีบรรยากาศจากหลายที่
ให้ท่านได้ดูนะครับด้านในที่มีสื่อมวลชนที่กำลังรอคุณพิธาออกมา
เพื่อจะสัมภาษณ์ด้านนอกมีมวลชนมาคอยให้กำลังใจ
สนับสนุนพรรคก้าวไกลกันอยู่ นะครับ ครับ
ที่ประชุมนั่นคุณสมชายแสวงการ หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา ใช่ฮะ
อ้าวนี่ฮะเดี๋ยวลองฟังคุณสมชายหน่อยไหมอาจารย์ ว่าตอนนี้อภิปรายในหัวข้อแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ดีครับดีครับ ใช่ครับใช่ครับ รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยยังเขียน
ว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก การเสนอดังกล่าว ให้เสนอชื่ออย่างไรนะครับ เสนอชื่ออย่างแล้วก็ให้รับรองอย่างไร หนึ่งร้อยสามสิบแปด จริงอยู่ครับ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ การเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ จนสิ้นกระแสความในบัญชีรายชื่อที่มีอยู่ เจ็ดแปด ท่าน ที่ได้เสนอตาม
ธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด แปดสิบเก้า มาก็ตามเนี่ย มันยังระบุเลยครับ
ว่าในการพิจารณาญัตติตามวรรคหนึ่งให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาและลงมติ
ว่าจะเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวหรือไม่
ผมย้ำนะครับว่าข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ต้องใช้ทั้งเล่มหากไม่อยากใช้มัดข้อใดข้อหนึ่ง
ท่านต้องขอยกเว้นนะครับ
และญัตติดังกล่าวได้เสนอตามข้อสาม

มีผู้รับรองถูกต้องเว้นแต่การรับรองเสนอชื่อบุคคล
ซึ่งได้สมควรรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามข้อ หนึ่งร้อยสาม
ชัดเจนครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้
รัฐสภาก็ดี มีหน้าที่อะไรครับ
พิจารณากฎหมาย ตั้งกระทู้ถาม พิจารณายติ
ท่านจะหาคำอะไรมาแปลกประหลาดไปกว่านี้ล่ะครับ

ว่าไอ้ที่เสนอมาเนี่ยสิบสามก็ดี สิบเก้าก็ดีและต่อต่อไปไม่ใช่ญัตติ
ท่านจะเรียกว่าอะไรครับท่านจะบรรยัติศัพท์ใหม่ในรัฐสภานี่เหรอครับ
ผมกราบเรียนเลยครับว่าอย่าทำให้พี่น้องประชาชนสับสน

ความจริงผมพร้อมจะลงมติในทุกครั้ง
ไม่ว่าจะเสนอผู้ใดเป็นนายกรัฐมนตรีโดยให้ความเห็นชอบไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง
ตามครรลองประชาธิปไตยและตามที่ สวสมชายแสวงการนะฮะ ครับ
จะให้เรียกอะไรอาจารย์ไม่ให้เรียกยติจะให้เรียกอะไร นี่ถ้าอาจารย์ยุทธพรอยู่ในที่ประชุมด้วยต้อง ขึ้นถกเถียงกับคุณสมชาย ครับ ถ้าอยู่นี่ใช้สิทธิ์ประท้วงแล้วนะเนี่ย นะฮะก็ต้องบอกว่านี่คือการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญและเป็นหน้าที่ด้วยนะครับ
และวันนี้เนี่ยสมาชิกรัฐสภาทุกคนเนี่ยต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนนะนะครับ
ถ้าตอนนี้เนี่ยเราเห็นในภาพนะครับคุณอุ๋ยอาจารย์ครับ
นอกสภาคนก็มากันเยอะแล้วในสภาก็ยังอภิปรายกันอยู่แบบเดิมๆเนี่ย
มันสู่ภาวะที่ผมมักจะใช้คำว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้า
แต่การเมืองในสภาล้าหลังเนี่ยมันเห็นภาพเปรียบเทียบมันชัดเลย
แล้ววันนี้เสียงข้างมากถูกทำให้มีอำนาจน้อย
แต่เสียงข้างน้อยถูกทำให้มีอำนาจมาก
นะมันก็เลยเกิดความไม่สมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในสภาวันนี้ต้องยึดหลักการ
อย่างที่บอกว่ากระบวนการตรงไหนที่เป็นหลักการ
เราไม่ควรเอาเรื่องของตัวบุคคลหรือพักหรือความชอบไม่ชอบเข้ามาพิจารณา
แต่มันต้องนึกถึงว่าการเอาหลักการตรงนี้
คือจุดตั้งต้นที่สำคัญที่ทำให้การเมืองนั้นมันจะเดินต่อไปข้างหน้าได้
แล้วสิ่งที่เป็นความมั่นคงหลักกฎหมายเราเรียกว่าหลักนิติธรรม
นะบางคนถามผมว่าเอ๊ะผมยืนยันไหมว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ยติ
บอกไม่ใช่ยืนยันนั่งยันนอนยันตีลังกายันก็ต้องด้วย
ซึ่งประชาธิปไตยกับหลักนิติธรรมมันต้องเดินคู่กัน
เนี่ยเขาก็กางกฎหมายกางระเบียบข้อบังคับการประชุมของเขา
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลักในร่ำนูนจะเขียนไว้ชัดเจนเลย
ว่ากระบวนการไหนคือกระบวนการเฉพาะ

ซึ่งอย่างที่บอกครับมีสามประเภทการใช้สิทธิ์การขอ

ใน ข้อบังคับการประชุมอีกฉบับหนึ่งนะ

ในข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรก็เขียนไว้ชัดว่าญัตติ
คือข้อเสนอที่ต้องการจะให้สภานั้นได้พิจารณา
ดำเนินการนะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระบวนการที่จะต้องเป็นข้อเสนอนะครับ
แต่อันนี้มันมีข้อเสนอแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูลกำหนดให้ทำ
ถ้าพูดสายง่ายคือรัฐธรรมนูญสั่ง สั่งให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำด้วย ครับ
สั่งตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จแล้วต้องเปิดประชุมในกี่วัน
เปิดประชุมแล้วต้องนำมาสู่การเลือกนายกนะฮะเลือกนายกแล้วต้องมีกระบวนการต่อไปอะไรอย่างไร

หรือถ้าพูดภาษากฎหมายเรียกว่าเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดให้ทำ

อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ธนพรเขาใช้เสียงแบบไหนฮะ
อันนี้ก็เป็นเสียงข้างมากเท่านั้นเอง

ซึ่งเราพอเดาได้ นะครับเพราะว่าถ้าเอาจำนวนเต็มกันก่อนเนาะ ครับ
เราก็ตัดตัวตัดครึ่งอะสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับซึ่งถ้าเราดูโหวตกันครั้งที่แล้วนะครับ
อีกข้างหนึ่งก็สามร้อยสิบสอง อีกข้างหนึ่งก็ต้องมากกว่าสามร้อยสิบสองนะครับ
คืออาจจะดูเหมือนกับว่าใช้เสียงเท่ากับโหวตเลือกนายก
เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเขามาประชุมกันครบ มันก็เสียงเท่ากันนั่นแหละ ถูกต้องครับแล้ว
แล้วรอบนี้เสียบบัตรด้วยไงคราวนี้จับมือใครดมไม่ได้ ครับเดี๋ยวรู้เลย
เสียบบัตรวินาทีเดียวก็รู้นะครับพึบเดียวเลขขึ้นจอพึบจบเลย
อาจารย์คาดเดาผลล่วงหน้าได้ไหมฮะเนี่ย
คือเอาผมมองในมุม ของผู้มีอำนาจนะ คือตอนนี้เดินมากันแบบจัดเต็มคาราเบลเลย ครับอ่า
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะตั้งแต่เช้าเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มคาราเบลเลย
นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเราจะเราก็เลยได้เห็นนี่นะครับอย่างท่านสวสมชาย
ท่านก็เดินหน้าลุยแหลกเลยนะครับไม่สนอกสนใจอะไรทั้งนั้นนะ
เป้าหมายคือวันนี้พิธาจะต้องไม่ได้โหวตซ้ำ นะครับ
แล้วก็ทางพรรคส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็คือเป้าหมายเดียวกัน
ครับ นะครับเพราะนั้น พรรคแล้วก็สวนะครับที่ไม่สนับสนุนนะครับคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยวันนี้
ตั้งแต่เช้าจนมาถึงวันนี้ เราก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมาย ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการ แล้วชาภาษาวัยรุ่นเรียกว่าไม่แคร์สื่อ
เหมือนกับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ไปว่ากันนะครับทีหลัง อาจารย์
จะมีคนไปร้องศาลก็ไปว่ากัน จะมีมวลชนก็ไปว่ากันนะครับ ก็เป็นอย่างนั้น
อาจารย์สมมุตินะสมมุติถ้าเกิดไม่มีการเถียงกันเรื่องนี้ในวันนี้เนี่ย
แล้วคุณพิธาได้ โหวตต่อ ในครั้งที่สอง เชื่อว่าคุณพิธาผ่านไหม ครับ ครับครับ
ไม่ผ่านฮะ เอาแล้วเขาจะมานั่งเถียงกันเรื่องชื่อซ้ำหรือไม่ชื่อซ้ำทำไมอะ
ก็จะต้องอย่างที่ผมบอกไงเขาหวังเกมชิ่งไปถึงพรรคลำดับสองด้วย
ใช่ไหมครับเราอย่าลืมสิครับว่าตอนนี้นะครับ
เป้าหมายของปีกนี้เนี่ยเขาชัดเจนว่า มีก้าวไกลไม่มีสว แล้วตอนนี้ขยายไปถึง
หลาย ๆ พรรคแล้วนะครับพรรคร้อยแปดสิบแปดแทบทุกพรรคอะผมพูดตรงๆเลยบอกเลยว่า
ถ้าจะให้ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งได้รับความชอบธรรมในฐานะพรรคลำดับอ่า
สองเนี่ย ต้องไม่มีก้าวไกล นะครับใครฟังคำสัมภาษณ์คุณอนุทินเมื่อเช้า
ถ้าถ้าได้ยินเนี่ย ถ้าชัดๆจ ชัดเต็มเต็ม
แต่เขายังไม่ได้เอ่ยชื่อชัดแต่วันนี้คุณอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมเนี่ยชัด
บอกว่าถ้าเกิดจะให้ร่วมรัฐบาลกับทางเพื่อไทยแล้วมีก้าวไกลด้วยเนี่ย ไม่เอา
อันนี้ก็ก็ไม่ขอเข้าร่วม ถูกต้อง
แล้วก้าวไกลเนี่ยเขาก็ประกาศเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ
คุณพิธาให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศด้วยซ้ำไปว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นสัญญาประชาคมนะครับ ครับ
จะให้พรรคเขาเสียคำพูดเขาทำไม่ได้ นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นพรรคที่เหลืออยู่นะครับถึงจะไม่บอกว่าไม่เอาก้าวไกลนะครับ
แต่บอกว่าไม่ร่วมกับพรรคที่ไม่แตะต้องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคำตอบมันคือคำตอบเดียวกัน นะครับ
ก็คือว่า แล้วมันแล้วมันชิ่งไปถึงพรรคที่จะโหวตครั้งที่สามยังไง แน่นอนครับถ้าพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ยังตรึงอยู่กับแปดพรรคนะครับแล้วต้องไปหาเสียงมาเติม
ว่าห้ามเสนอซ้ำนี่พรรคเพื่อไทยนี่ปวดตับก่อนเลย นะครับปวดตับก่อนเลย ครับ หมายถึงว่าถ้าเสนอซ้ำไม่ได้ ครับ
คราวหน้า นัดครั้งที่สามเนี่ย ฮะจะมาเลี้ยงไข่บอก ครั้งที่สามจะเสนอคุณเศรษฐา
เขายังยืนยันว่า เขายังเกาะเกี่ยวกันอยู่ข้าวต้มมัดเหมือนเดิม ถูก ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าครั้งหน้าก็จะเสนอคุณเศรษฐาในซีกของ สามหนึ่งสอง
แล้วมันจะไม่ผ่านแล้วคุณเศรษฐาก็หมดสิทธิ์เพราะหนึ่งแปดแปดกับสวสองร้อยห้าสิบเขาก็ไม่โหวตให้เพราะมีก้าวไกล ใช่แล้วคุณเศรษฐาก็จะได้สิทธิ์แค่ครั้งเดียว อย่างอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ยุทธพร มันจะกระทบ ชิ่งไป ถึงอย่างนั้นเลย คือ อัน นี้คือเกมบีบใจกันเลย มีโอกาสสูงที่
เลยนะครับว่าเส้นทางพรรคก้าวไกลนั้นมีไม่เยอะ นะแล้ววันนี้พรรคก้าวไกลเองก็ต้องเผชิญโมเมนตัมทางการเมืองหลายอย่างอย่าง เช่นมี อ่า
ข้อเสนอบอกก้าวไกลถอยได้ไหมหนึ่งหนึ่งสองแล้วเดี๋ยวจะมีคนเขาโหวตให้
ผมไม่เชื่อว่าจะโหวตให้นะครับ เพราะเดี๋ยวมีประเด็นอื่นๆอีกที่จะ
คุณพิธาให้สัมภาษณ์ชัดเจน ว่าว่าหนึ่งหนึ่งสองต่อให้เขาบอกว่าเขาเลิก ครับและที่สำคัญ ครับ
มันก็จะมีเหตุผลอื่น แล้ววันนี้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นเชิงสัญลักษณ์ละ
ถ้าเราดูในสภาแทบไม่มีการพูดหรอกครับเรื่องกลไกกฎหมายออกแบบกฎหมายอะไรไม่
ไม่พูดแต่เป็นประเด็นในเชิงสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการถอยก็ไม่ได้การเดินก็ไม่ได้ ครับ
ถ้าก้าวไกลเดินหน้าแน่นอนฝั่งที่เขาไม่รับเนี่ยเขาก็ยิ่งปฏิเสธหนัก
ที่จะกลับมาสู่ก้าวไกลด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่พูดกับแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยนะ
ทั้งในเรื่องปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาดยกเลิกเกณฑ์ทหารหรืออะไรอื่นๆอีกเนี่ย
วันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าวันนี้ได้โหวตแล้วไม่ผ่านอีก
ครั้งที่ สาม สี่ ห้า โอกาสยากแล้วที่จะมีชื่อคุณพิธา
เพราะหนึ่งคือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสด้วย
การที่เป็นพรรคที่ขาดหัวเนี่ยมันน่ากลัวนะว่าเดี๋ยวจะมีพึ่งแตกรังได้ไหม

สองก็คือว่ามันก็จะเป็นโมเมนตัมหรือแรงเหวี่ยงกลับเนี่ยมาสู่คุณพิธาและก้าวไกลเหมือนกัน
เพราะจะมีคำถามว่านี่คือจุดยืนของผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกลคุณพิธากับผลประโยชน์ของประเทศ
จะเอาอะไรที่ประเทศกำลังรอนายกรอรัฐบาลใหม่เนี่ยนะ
หรือแม้กระทั่งแนวคิดที่ก่อนนั้นมันมีข่าวบอกว่ามีการไปคุยกับสองพรรคนะ
ก็คือพรรคชาติไทยพัฒนากับประชาธิปัตย์
เพื่อมาเติมเป็นพักที่เก้าพักที่สิบจากในแปดพักตรงนี้
เพื่อให้อาศัยเสียงของสวเนี่ยน้อยลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนั้นก็มีโมเมนตัมทางการเมืองเหมือนกัน
หรือแนวความคิดบางแนวบอกว่าเอาทั้งนั้นเติมพลังประชารัฐเข้ามาเลย
ที่นะฮะแล้วบวกเข้าไปอาจจะเรียกว่าปิดสวิตช์สวกันได้เลย
อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เพราะอย่าลืมนะครับว่านอกจากพักเหล่านี้เนี่ย
ที่จะไม่ยอมรับทางก้าวไกลแล้วเนี่ย
ก้าวไกลเองก็เคยแถลงไว้ชัด ว่าจะไม่จับมือกับพรรคการเมืองที่มีความเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร
ตัวเลขเหล่านี้มันบอกอะไรเรานะตัวเลขเหล่านี้บอกเราว่าสวส่วนใหญ่งดออกเสียง
จำนวนไม่น้อยขาดประชุม ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกมาในรูปซ้ำเดิม
ในขณะที่ฝั่งสส ถ้าเราเอาเฉพาะส่วนที่ไม่สนคุณพิธานะครับ ครับ
ส่วนใหญ่นะลงไม่เห็นชอบเลย มีแค่สองพรรคคือประชาธิปัตย์และชาติไทยเท่านั้นที่งดออกเสียง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวความคิดที่บอกว่าวันนี้ขยับสมการปรับใหม่ให้เพื่อไทยขึ้นมา
แล้วก้าวไกลอยู่ในนั้นแล้วไปดึงภูมิใจไทยดึงอะไรต่างมาเหล่านี้

แสดงว่าถ้า มีมติกันว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
ในสมัยประชุมเดียวกันเนี่ยเรื่องของโหวตนายกเนี่ย มติตรงเนี้ย มันจะเป็น มันจะเป็น สิ่งเร้า ถูกฮะ มันจะไปผูกพันกับพรรคเพื่อไทยด้วย
ถ้าเราจะรอรอโหวตครั้งที่สามโดยที่มีก้าวไกลอยู่ด้วยเนี่ย มันจะไหวไหม พูดตรงนะ คุณภูมิธรรม
ท่านพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า ทุกพรรคต้อง ยอมเสียต้นทุน อ่า
คือมีต้นทุนต้องเสียนะครับ ครับ คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดเนี่ย
แต่สิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ยนะครับก็คือเข้าใจสถานการณ์ดีตอนนี้
เหนือไปกว่านั้นนะครับ ผมคิดว่าการที่จะบอกว่าคงแปดพรรค
แล้วไปเติมเสียงเพื่อปิดสวิตช์สวเนี่ยผมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลไม่เอาด้วยแน่นอน
เพราะอะไรครับ เพราะณวันที่ก้าวไกลเป็นแกนนำได้แปดพรรค
มีสามร้อยสิบสองเสียง คุณพิธาและพรรคก้าวไกลบอกเองว่าพอแล้ว
เพราะอะไรครับเพราะพรรคก้าวไกลขณะนั้นไม่ต้องการให้เกิดสภาพ
เผด็จการทางรัฐสภา นี่เป็นหลักการสำคัญสูงสุดนะครับ
และผมนะครับในฐานะนักวิชาการเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยนะครับต้องตั้งหลักนะครับครับ
ถ้าเราจะต้องเกลียดสวกันนะครับโดยที่จะต้องไปเติมเสียงนะครับ
พรรคการเมืองมานะครับ เพื่อปิดสวิตช์สวแล้วทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ
มีเสียงล้นกว่าสามร้อยสิบสองไปเยอะๆเนี่ย ผมคิดว่าเรากำลังจะสร้างกระบวนการที่เป็นรัฐบาลอ่า
ซึ่ง ประชาชนเนี่ยจะอ่อนแอ นะครับอันนี้คือหลักการสำคัญจริงๆอาจารย์